ช่วงนี้ข่าวเช้าหัวเขียวตรวจสอบกรณีระหว่างผู้ป่วยกับโรงพยาบาล
เกิดขึ้นหลายครั้งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาล
เกี่ยวกับเรื่องของการรอให้เริ่มต้นรักษาพยาบาลทำไมให้รอนาน
บางคนบอกว่าตัวเองเนี่ยอาการวิกฤตแล้วครับ
มีอีกแล้วค่ะโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในนครราชศรีมานะคะ
ญาติเนี่ยพาผู้ป่วยรายหนึ่งเป็นลักษณะเกิดอาการอักเสบ
จากการที่ตะปูตำเท้าไปโรงพยาบาลเข็นรถเข็นนี่แหละไปโรงพยาบาล
นั่งรออยู่แบบนั้นจนเสียชีวิต เสียชีวิตเลยนะคะ
กรณีนี้ตะปูตำเท้าแล้วเกิดอาการอักเสบ
เสียชีวิตบนรถเข็นที่เข็นไปและนั่งอยู่ในรถเข็นอะ
รอรอคุณหมอออกมาตรวจนี่แหละค่ะ
นี่คืองานศพนะคะของผู้ที่เสียชีวิต
โดยญาติบอกว่าตอนนั้นที่นั่งรอนั่งรอนานมาก
เดี๋ยวรายละเอียดเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะแต่นี่คืองานศพ
จัดขึ้นที่สาราวัดเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมพงศ์สามหมออายุสี่สิบหกปี
เป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตอยู่บนรถเข็น
ในขณะที่รอการตรวจรักษาของโรงพยาบาลค่ะ
ญาติของผู้ตายเล่าว่าเก้าโมงสิบมีนาคม
ตนเองกับพันรยาของผู้ตายเนี่ย
พาผู้ตายไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลเนื่องจากขาบวม
ถูกตะปูตำเท้าแล้วก็สังกษีบาด
พอไปถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ให้เอาใส่รถเข็น
แล้วก็นั่งรออยู่ในรถเข็นนี่แหละ
มีภรรยาผู้ตายคอยเข็นรถเข็นให้
แล้วก็พยายามแจ้งเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดว่า
ผู้ตายอาการช่วงนั้นน่าเป็นห่วงแล้วไม่ไหวแล้ว
เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงใช้คำว่าหลายชั่วโมงนะ
เจ้าหน้าที่ไม่เรียกตัวสักทีค่ะเนื่องจากคนไข้เยอะ
ในที่สุดผู้ตายเกิดอาการช็อกค่ะ

แล้วก็มีพยาบาลมาเห็นรีบนำตัวไปปั๊มหัวใจ
แต่ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้สุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
และโรงพยาบาลชนะสูตรศพเบื้องต้นนะคะ
ออกมาแจ้งญาติบอกว่านายสมพงศ์เสียชีวิตเพราะเส้นเลือดอุดตัน
เอาไปฟังเสียงญาติและภรรยาที่พาไปโรงพยาบาลวันนั้นหน่อยค่ะ

คา โต๊ะนั่งอยู่นั่นน่ะรถรถ
ถ้าตายที่ตายที่บนเตียงอยู่ในมือหมอเนี่ย
นี่แหละมันมันมาเสียใจอยากรู้เหตุผลที่เป็นยังไง
ที่คนป่วยถึงปล่อยให้ตายได้อย่างนี้

หมอไม่ได้บอกอะไรก็นั่งรอคิว
สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างน่าเห็นใจนะคะฐานะยากจน
ผู้ตายเป็นเสาหลักเดียวของครอบครัวเลย
ทำงานเลี้ยงลูกชายลูกชายนี่อยู่ปห้าแล้วนะคะ

ทั้งครอบครัวของนายสมพงศ์ฐานะยากจน
ไม่มีบ้านอยู่นะคะต้องไปอาศัยอยู่ตามบ้านญาติ
ส่วนงานจบศพที่จัดขึ้นเนี่ย
ชาวบ้านช่วยกันบริจาคเงินจัดให้
ญาติญาติก็เลยอยากให้โรงพยาบาลออกมา
ชี้แจงหน่อยถึงสาเหตุที่ปล่อย
ให้รออยู่บนรถเข็นจนตายแบบนั้น
แล้วโรงพยาบาลจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้อย่างไร
ญาติญาติฝากถามค่ะ